เรื่องของใบขับขี่

ยิ้มออกแล้วครับเพราะวันนี้กฎหมายใหม่
ต่อไปนี้ไม่ต้องโดนยึดใบขับขี่แล้วไง
เพราะว่าก่อนหน้านี้หลายคนมีปัญหามากว่า

ยึดแล้วจะเอาอะไรขับ
ไปทำไมมันได้ประโยชน์อะไรยังไง

หรือว่าใช้ภาพถ่ายใบขับขี่ได้หรือไม่

อันนี้เดี๋ยวมาตอบกันเพราะวันนี้กฎหมายใหม่จะเริ่มนะครับ
พลตำรวจตรีจิรสันแก้วแสงเอกรองผู้บัญชาการ

เปิดเผยภายหลังการเป็นประธานการประชุมบริหารงานจราจรประจำเดือนกันยายนนะครับ

ก็คือเรื่องของการเตรียมความพร้อมและแนวทางปฏิบัติในการบังคับใช้กฎหมายจราจรใหม่แล้วจ้านะฮะ
ซึ่งแน่นอนมีเรื่องของใบขับขี่นี่แหละครับ

ก็จะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ยี่สิบ กันยายน หกสอง นะครับ
นั่นก็คือการยกเลิกการยึดใบอนุญาตขับขี่
โดยผู้ขับขี่นะถามว่ายังต้องแสดงใบขับขี่อยู่ไหม
คือถ้าท่านไม่ได้เอาใบขับขี่มาหรือไม่มีติดตัวอะไรเนี่ย
ท่านยังต้องแสดงแต่แสดงในรูปแบบอื่นได้
คือเอาง่ายท่านต้องพกแหละ
เพราะว่ามันก็ยังคงเป็นกฎหมายอยู่ว่าคุณต้องมีใบขับขี่ที่ถูกต้อง
เพื่อให้รู้ว่าคุณสามารถขับรถได้ ใช่ครับดังนั้นนะฮะถ้าตำรวจเรียกท่านขอตรวจท่านท่านยังสามารถแสดงใบขับขี่แบบเดิมได้นี่วิธีแรกวิธีที่สอง
หรือใบขับขี่อิเล็กทรอนิกส์ที่ท่านนะไปผ่านกระบวนการของแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้วนะ
และสามที่ถามกันมาเยอะว่าเราสามารถ โชว์สำเนาภาพถ่ายใบขับขี่ได้หรือเปล่า
หรือว่าภาพถ่ายใบขับขี่ในโทรศัพท์มือถือที่เราถ่ายไว้
จริงต้องบอกให้คุณผู้ชมเข้าใจว่าไม่ได้นะจ๊ะ
นั่นก็คือคุณต้องไปผ่านเรื่องของการทำแอปพลิเคชันแล้ว และคุณมีสำเนาแบบนั้นนะครับ ค่ะ
แล้วก็เป็นแบบฟอร์มที่กรมการขนส่งทางบกเขาจัดเตรียมไว้ให้ท่านลงทะเบียนไว้นะฮะ
ดังนั้นท่านไม่สามารถใช้ภาพถ่ายจากโทรศัพท์มือถือได้นะครับ
ซึ่งกรมการขนส่งทางบกได้มีประกาศอนุญาตให้ใช้ภาพถ่ายเหล่านี้ได้คือภาพถ่ายดิจิทัลเหล่านี้นะครับ
ภาพถ่ายใบขับขี่อิเล็กทรอนิกส์ได้เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมานะครับ

สำหรับความคืบหน้ามาตรการพักใช้ใบอนุญาตขับขี่แล้วก็มาตรการตัดแต้มนะครับ
ภายใน เก้าสิบ วันก็จะมีผลบังคับใช้วันที่ สิบเก้า ธันวาคม
ส่วนกฎหมายที่ใช้วันนี้นะคุณถ้าพนักงานจราจรนะเขามาตรวจสอบคุณ
เขาก็สามารถที่จะถามหาใบขับขี่ได้แต่ไม่จำ
เป็นที่จะต้องยึดใบขับขี่ของคุณเพราะว่าพนักงานจราจรเขามีระบบ ใบขับขี่อิเล็กทรอนิกส์
ของกรมการขนส่งทางบกอยู่แล้วที่สามารถเปรียบเทียบปรับได้
ถามว่าแล้วท่านยังต้องไปโรงพักอยู่ไหมจ่ายค่าปรับอยู่ไหม
ยังต้องจ่ายนะจ๊ะไม่ใช่เห็นว่าเขาไม่ยึดใบขับขี่เราไม่เป็นไร ต้องจ่ายสิ

ต้องจ่ายเพราะถ้าคุณไม่จ่ายเดี๋ยวตอนต่อภาษีมีปัญหานะคะ

แล้วก็เดี๋ยวอีกหน่อยก็ถูกตัดแต้มกันนะครับ